ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ตีห้าในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะฮะ
โอ้โหปรากฏว่าเขาก็ตกอกตกใจกันหมด
ใช่ ผู้ชายคนหนึ่งนี่ใส่กางเกงมาตัวเดียว

พนักงานในร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะตะเลิดเลยหนีเลยอะเขาไม่รู้ว่าแบบอยู่ดีใครก็ไม่รู้มาคลุ้มคลั่งมีอาวุธมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้มาจี้ไม่ได้มาปล้นแต่แบบ
โอ้โหเนี่ยเอะอะโวยวายนะครับหรือค้นสินค้ากระจัดกระจาย หนีกันหมดเลยฮะ
ผู้ชายคนนี้ครับเข้าไปในร้านนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาถึงนะฮะหลังจากได้รับแจ้งนะครับ
อยู่ในท้องที่สพบังละมุงนะครับ
เป็นร้านสะดวกซื้อในซอยเขาตาโลสี่ ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงนะครับ
พอเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามเกลี้ยกล่อม
ให้สงบสติอารมณ์ให้ออกมาเขาวุ่นวายไปหมดแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็เครื่องปลาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่เขา

ก็ในร้าน เขามีให้หยิบเต็มเลย ในร้าน
เนี่ยครับเห็นไหมต้องออกมากันหมดเลย
อ่าตำรวจก็ต้องวางแผนเข้าจับกลุ่มนะครับ
ด้วยการปีนขึ้นชั้นสองของร้านแล้วก็เข้ามาทาง
ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งก็หลอกล่ออยู่ข้างหน้า
ค่ะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
นี่ต้องใช้ยุทธวิธี แล้วก็อาศัยจังหวะเข้าไป
ชาร์จจับกลุ่มตัวไว้ได้เดี๋ยวท่านดูนะฮะ
รถหน่อยครับกันรถหน่อยครับ
โอ้โห ต้อง
หิ้วใช้คำว่าหิ้วจริงจริงหิ้วไปแบบนั้นอะ ไม่งั้นเราไม่อยู่ครับ
เพราะว่าโอ้โหคลุ้มคลั่งมาก
แล้วตั้งแต่เข้าไปตีห้าเช้ามืดอะ
ออกมานี่สว่างแล้วใช้เวลาอยู่พอสมควร
จากการสอบถามเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสามนะเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
อยู่ติดกับร้านที่เกิดเหตุนะครับ

ชายคนนี้ก็อยู่ที่ร้านเสริมสวยกับเขา

ร้านเสริมสวยที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่
แล้วก็พยายามทำร้ายร่างกายเพื่อนมาก่อนนะ

ก่อนจะวิ่งมาก่อเหตุในร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งสาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจาก

ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
ก็ต้องตรวจสารเสพติดตามร่างกายนะ

อืม อ่านี่โชคดีที่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันนะ

แต่ก็ไปเนี่ยฮะร้านสะดวกซื้อก็พังเสียหายไป ค่ะ